คราวนี้รถตู้นักเรียนพุ่งชนรถของกองช่างเทศบาลค่ะ
แล้วคนขับถูกอัดก๊อปปี้อยู่
เดี๋ยวดูจังหวะที่เขาพยายามขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยค่ะ
ครับ โอ้ยเร็วเลย

รถมันไปอัดติดหน้ารถตู้ยู่อยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ให้เจ้าหน้าที่ช่วยรีบเอาตัวของคนขับรถตู้ออกมาจากรถหน่อยนะคะ

นี่เป็นรถด้านหน้าสีส้มเนี่ยนะ
เป็นรถบรรทุกของกองช่างเทศบาลเมืองกาลสินนะคะ
มีรถนักเรียนไปอัดก๊อปปี้อยู่ตรงนั้น

แล้วนี่ค่อยงาดประตูออกมา
ช่วยเหลือคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน

มันเกิดขึ้นตรงถนนชัยสุนทร

ทีนี้เราเห็นสภาพคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนเจ็บแบบนี้
เราไปคุยกับพนักงานขับรถจากกองช่าง

ตอนนั้นเนี่ยนะมีฝนตกลงมา

ว่ารถตู้คันที่ตามมาขับมาด้วยความเร็ว
พยายามจะแซงรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหน้ารถตู้
ทีนี้ฝั่ง ฝั่ง รถกองช่างเนี่ยนะคะ
จอดชิดข้างทางก่อนแต่รถก็จอดชิดมากไม่ได้หรอก
เพราะว่าข้างทางเนี่ยก็มีรถมีรถมาจอดอยู่นะคะ
หลังจากนั้นรถตู้ขับข้ามเลนมาทางฝั่งของรถกองช่าง

คนขับรถตู้ติดอยู่ภายในได้รับบาดเจ็บออกมาไม่ได้
ทีนี้รถของกองช่างเทศบาลก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
นี่ดีนะที่รถตู้ไม่ได้มีเด็กนักเรียนมาด้วย

เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์นะคะ
ก็ไปตรวจสอบแล้วก็สอบคนขับรถบรรทุกของกองช่าง
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องสอบรถตู้ด้วย
ฝั่งคนขับรถตู้จะขอสอบหลังจากอาการเขาดีขึ้น
หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปด้วยนะคะ ครับ